เพราะว่าข่าวนี้ดังมากจริงคุณผู้ชม
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเป็นไวรัลฮิตมากนะคะ
กับชื่อใหม่ของคุณดังพันกร

ชื่อว่าสหัสกรพรพันธ์วิไล
พรพันธ์ศิวิไลไทยประสม
ชื่ออลังการมากเลยพี่แจ๊ค
ด้วยความยาวแบบนี้คุณผู้ชมเลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง

โพสต์ไอดงไอเดียคิดปิ๊งขำนี่นะคะ

ไปดูแม่กมลช่างแต่งหน้า
ก็บอกเหมือนกันว่าชื่อใหม่ดิฉันก็เปลี่ยนแบบนี้
ค่ะเมื่อวานนี้บันเทิงไทยรัฐเรา
นี่แหละคุณผู้ชม ขวัญกับพี่แจ๊คเนี่ยไปถึงบ้านเขาเลยนะ

ชื่อยาวเนี่ยไม่ได้ชื่อจริงที่เขาเปลี่ยนนะ
คุณดังพันกรยังใช้ชื่อดังพันกรบุญญจินดา
นะคะเหมือนในบัตรประชาชนเหมือนเดิม
แต่ชื่อยาวสหัสกรพรพันธ์ศรีวิรัยไทยประเสริฐเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นชื่อนะคะที่มีพระอาจารย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งให้

มันมีที่มาที่ไปนะคะซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยก็ติดไว้ที่บ้าน
เราก็มาถ่ายให้คุณผู้ชมดูเลยว่ามันอยู่ที่บ้านจริงค่ะ
แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงพร้อมกับลุคใหม่นะคะ
กับอัลบั้มใหม่ของคุณดังพันกรในวัยสี่
สิบสาม ปี ใช่สี่สิบแล้วนะจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ย
สวัสดีแฟนๆชาวไทยรัฐทีวีทุกคนครับ ค่ะ
คือจริงไม่ได้เปลี่ยนนะฮะคือหลายคนอาจจะเข้าใจผิด
จริงแล้วเป็นชื่ออัลบั้มอัลบั้มใหม่นะครับ
มันเริ่มจากที่ดังเองได้มีโอกาสได้มีภาพเขียนสีน้ำมัน
เขียนโดยอาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤตนะฮะ

ความที่อาจารย์จักรพันธ์เนี่ย เขียนมาเป็นภาษาไทยๆขนาดนี้
แล้วก็รู้สึกว่าอัลบั้มใหม่เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่ไทยเหมือนกัน
กระทั่งมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่
พระอาจารย์ วีรนนท์นะครับจากวัดป่าเจริญราษฎร์นะครับก็เลยอาจ
พระอาจารย์ก็เลยตั้งชื่อให้เป็นสหัสกรพรพันธ์จิตวิไลไทยประเสริฐ